ในพิธีทำบุญกลางบ้านนี้ถือเป็นงานมงคลที่เกิดความร่วมแรงร่วมใจกันของคนในหมู่บ้าน
นิมนต์พระสงฆ์มาเข้าร่วมพิธี
โดยที่บ้านตะคุ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา
นิมนต์พระสงฆ์มาร่วมพิธีตั้งแต่ห้ารูปขึ้นไป
ซึ่งพระสงฆ์จะเริ่มการสวดชุมนุมเทวดา การสวดพระปริตร
หลักสำคัญก็เป็นการเจริญพระพุทธมนต์และอำนวยชัยให้เกิดความเป็นสิริมงคลกับคนในชุมชน
ซึ่งคนในหมู่บ้านจะถือเป็นงานสำคัญที่ต้องร่วมพิธีและสืบสานธรรมเนียมปฏิบัติเช่นนี้เรื่อยมา
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน